ยังอยู่กันที่เรื่องโหดอันนี้ฆ่าโหดครับ
คนร้ายเนี่ยนะเอามีดฟันหน้าอกนะครับชายชาวเมียนมา
แล้วทิ้งศพเอาไว้ในคูน้ำนะครับที่ย่านบางขุนเทียน
แล้วสั่งเลยนะ ห้ามใครมาช่วยนะ
ก่อนจะหนีสั่งห้ามแบบนี้เลยนะครับ
เหตุอุกอาจเกิดขึ้นในซอยเทียนทะเล ยี่สิบห้า เขตบางขุนเทียน
กรุงเทพมหานครนะครับเมื่อคืนวันที่แปดพฤศจิกายน
ตำรวจสอนอเทียนทะเลนะครับเข้าตรวจสอบบริเวณคูน้ำ
หน้าโรงงานเฟอร์นิเจอร์ในซอยดังกล่าว
พบศพชายไม่ทราบชื่อครับลักษณะคล้ายชาวเมียนมา
อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนอนตะแคงอยู่ริมตลิ่ง
กางเกงขาสั้นสีดำตัวเดียว
สภาพศพเนี่ยมีบาดแผลถูก
มีดฟันที่หน้าอกด้านขวานะครับเป็นแผลชะกัน
ใกล้กันพบเสื้อยืดแขนยาวสีแดงหนึ่งตัว
แล้วก็พวงกุญแจหนึ่งพวงจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่ากลุ่มคนร้ายมีประมาณ สี่ถึงห้า คนครับ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับกลุ่มคนร้าย
มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันและผู้ตายถูกกลุ่มคนร้าย
ใช้มีดฟันที่หน้าอกจากนั้นผู้ตายก็วิ่งหนีนะครับ
มาถึงที่เกิดเหตุคนงานที่อยู่บริเวณนั้น
พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือแต่ก็ถูกกลุ่มคนร้ายนะครับ
ห้ามไว้อย่าเข้ามาช่วยนะแบบนี้นะฮะ
แน่ใจนะครับว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้ว
จึงพากันแยกย้ายกันหลบหนีครับ
เพื่อนของผู้ตายนะครับบอกกับทีมข่าวให้ข้อมูล
บอกว่าผู้ตายเป็นชาวเมียนมาอายุยี่สิบสี่ปี
มาทำงานที่โรงงานแห่งนี้แล้วก็พักอยู่ที่บ้านพักคนงานได้

มาคบหากับผู้หญิงคนหนึ่งอายุมากกว่าเขาเนี่ยสิบปีครับ
และฝ่ายหญิงเนี่ยก็มีแฟนอยู่แล้ว
หลังเกิดเหตุเนี่ยยังคุยกับแฟนของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีคนมาเรียกผู้ตายออกไปจากบ้านพักนะ

ไม่นานก็มาพบว่าถูกแทงอยู่หน้าห้องพักเสียชีวิตซะแล้ว
ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อแฟนของผู้ตายได้อีกเลยครับ
นอกจากนี้นะครับยังเล่าความรู้สึกของพี่ชายผู้ตายนะครับที่พูดภาษาไทยไม่ได้
บอกว่าพี่ชายยังกังวลว่าการตายของน้องชายจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
อยากให้หาตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วครับ
รู้ครับพี่เพราะว่าเวลาเขาบอกว่ามีคนมาเรียกแล้วก็ประมาณห้านาทีสิบนาทีแล้วก็
ถูกไปตายไปแล้วเขาบอกอย่างเงี้ยมีคนฆ่าตาย

เมียเมียบอกว่าพูดอย่างนี้ครับอยู่ในอยู่ในโรงงานนะครับอยู่ในบ้านพักตรงนั้นเลยใช่
ใช่ทะเลาะกันในโรงงานแล้วก็เขาหนีออกมา
แล้วก็มีแล้วก็ค่าแถงเม็ดอะไรอย่างนี้ค่าแล้วก็มันโยนทิ้งไป

พันธุ์ตำรวจเอกสำเริงผลรอด
ท่านผู้กำกับการสนเทียนทะเล

คนตายเนี่ยเป็นคนงานในโรงงานนี้ครับ

ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียด
เพื่อเชื่อมโยงกับผู้ก่อเหตุนะฮะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าพอจะมีเบาะแสบ้างแล้วล่ะ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
ส่วนสาเหตุสันนิษฐานว่าดื่มเหล้ากันแหละ
ทะเลาะวิวาดกันนำไปสู่การทำร้ายร่างกาย

เดี๋ยวตำรวจจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ